คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ คนทั้งบ้านทั้งเมือง
เขาคิดออก เขามองออก ว่าไอ้การออกคำสั่งปิดแคมป์คนงานในกอทมเนี่ย
แล้วทิ้งเวลาไว้เป็นวัน กว่าจะส่งทหารเจ้าหน้าที่ไปควบคุม
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมฝ่ายสบคฝ่ายภาครัฐคิดไม่ออก
มองไม่ออกล่ะครับ แล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาคิดออกเขามองออก
มันก็เป็นไปตามนั้นจริงจริงครับ ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันนี้สิครับ แรงงานติดโควิดแต่คือ แพร่เชื้อในต่างจังหวัด
หัวข่าวในไทยโพสต์ต่างจังหวัดเจอแล้วโควิดทะลัก จากกทม.

สถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันเคยเกิดขึ้นแล้วในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
เกิดเพราะว่าคนติดเชื้อจากแหล่งบันเทิงที่ทองหล่อ แล้วเอาเชื้อไปแพร่
ต่างจังหวัดที่นั่นที่โน่น ทั่วบ้านทั่วเมืองกระจายไปหมดแล้วเอาไม่อยู่
คุมไม่ได้ แล้วเป็นปัญหามาจนถึงทุกวันนี้

คราวนี้ก็เอายังไงต่อ ก็แง่แง่ก็แก้ปัญหาตามหลังปัญหาไปอีก
เข้าลักษณะที่โบราณก็บอกวัวหายแล้วล้อมคอก ถนัดเลยครับเรื่องแบบนี้
เช่นมีหัวข่าววันนี้ว่า มธสั่งสกัดแรงงานแตกรัง
รัฐมนตรีมหาดไทยสั่งทุกจังหวัดเข้ม แรงงานเพิ่งแตกรังจากกทม.
มันจะสกัดยังไงล่ะครับในเมื่อเขาเพ่นออกไปเยอะแยะขนาดนี้แล้ว
ฝ่ายกอทมกับตำรวจก็พลอยล้อมคอกตามไปด้วย
กตมผุดหกด่านรอบกรุงสกัดแรงงานเพ่นหนีจากแคมป์
คือเริ่มตั้งด่านกันเมื่อเมื่อวานสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดหลังจากมีคำสั่งปิดแคมป์
ผ่านไปแล้วสองวัน มาตั้งอะไรเอาตอนนี้ล่ะครับ
เพราะว่าแรงงานแรงงานคนไทยที่เขาไม่อยากอยู่ในแคมป์
เขาก็เพ่นหนีกันไปต่างจังหวัดหมดแล้ว แรงงานต่างด้าวที่เขารู้ตัวว่าเขา
เข้าเมืองผิดกฎหมายเขากลัวถูกจับ
เขาก็เพ่นออกจากแคมป์ ตั้งแต่กลางคืนตอนนั้นแล้ว
คนเหล่านี้ถ้าไม่มีเชื้อก็แล้วไปแต่ถ้าเขามีเชื้ออยู่
ก็แงเขาก็ต้องเอาเชื้อไปเผยแพร่ต่อ
คำถามที่ชวนให้หงุดหงิดก็คือว่า เออทำไมไม่วางแผน
ให้มันประสานสอดคล้องกันล่ะ เช่นว่า
เอากันชนิดที่ว่ากระดิกตัวไม่ทัน เออทำไมไม่ทำอย่างนั้น แล้วถึงการตั้งด่านสกัด ตอนนี้
ที่ว่าสดัดลอกกรุงเนี่ย หมายถึงว่า
เป็นการแก้ปัญหาแบบบูรณาการกันไหมอันนี้มันทำกันคนละหนทำกันคนละท่อน
ทำกันแบบไม่รู้เรื่องกัน แล้วก็มาไล่แก้ปัญหาเอาทีหลัง
ทีนี้ถ้าคิดแบบมองโลกในแง่ดีอย่างที่พลเอกอนุพงศ์ท่านว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
ท่านบอกว่ากระทรวงมหาดไทยกำชับไปในพื้นที่ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน
คืออสมเนี่ยกำชับว่าจะต้องเข้มงวด
แรงงานไทยต้องถูกกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน ไม่ให้ออกไปไหน
เพื่อไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้ออีกฉะนั้นไม่ต้องกังวล
จะเกิดการแพร่หลาย ไม่ต้องกังวล
ไม่กังวลได้ยังไงล่ะครับ ระหว่างการกักตัวไว้ตั้งแต่ต้นทาง
กลับไปแก้ปัญหาเอาเฉพาะหน้าที่ปลายทาง อันไหนมันจะยากง่ายกว่ากัน
แล้วที่บอกว่าจนถึงขนาดนี้ ยังไม่มีการรายงานถึงผลเสียออกมา
ก็ใช่สิครับ มันจะไม่ติดปุบปับเอาวันสองวันหรอกครับ
มันต้องรอสักระยะหนึ่ง ซึ่งคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช
ท่านบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะรู้ว่ามีปัญหาอะไรตามมา
หลังจากนี้เพราะเพิ่งผ่านไปแค่วันเดียว คุณหมอประสิทธิ์บอกว่าต้องขอเวลาติดตาม
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ ในแต่ละจังหวัดจะเป็นยังไง
กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งให้บุคลากรทางการแพทย์ในแต่ละจังหวัด
เฝ้าระวังเรื่องนี้ ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีภาระเพิ่ม
สรุปก็คือ ปล่อยให้พึ่งมันแตกรัง
แล้วพึ่งที่มีเชื้อก็เอาเชื้อไปแพร่ให้พ่อพึ่งแม่พึ่ง ตายยกรังกันต่ออีก
แล้วก็กลายเป็นภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในส่วนต่างจังหวัดต่อไป
ดูเถอะครับมันหนีไม่พ้นหรอก
ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่พูดกันมากตอนนี้
สถานการณ์เตียงเต็มเตียงล้น ที่กำลังหัวหมุนแก้ปัญหากันอยู่
มันนำมาสู่สถานการณ์ ยกเลิกการตรวจกันในบางจุดบางกลุ่มแล้ว
เพราะถ้าตรวจเจอ ก็ไม่มีเตียงให้พักก็เลยยกเลิกการตรวจ
มีคลิปคลิปหนึ่ง ลูกผู้ใช้แรงงานเขาโพสต์ออกมา
ท่านลองท่านลองดูในจอ
ผมจะอ่านให้ฟัง เขาโพสต์ว่า พ่อเราทำงานอยู่ในแคมป์ก่อสร้าง
พอมีข่าวว่าคนในแคมป์ติด ก็เอาหมอพยาบาลมาตรวจ
ตรวจไปสี่ครั้ง ผลเป็นลบไม่ติดเชื้อ
ครั้งล่าสุด เพื่อนร่วมห้องติด พ่อก็ต้องไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
วันนี้เราถามพ่อว่า
ผลออกมาเป็นยังไง พ่อบอกว่าเขายกเลิกผลตรวจ ทุกคนเลย
เหตุผลก็เพราะว่าคนติดเยอะไม่มีเตียง
ก็เลยยกเลิกการตรวจ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะให้เงิน
ให้พ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน พ่อบอกว่าออกไปไหนไม่ได้หรอก
เขาให้ทหารมาคุม
เราถามอีกว่าแล้วพ่อกินอยู่ยังไง
พ่อบอกว่ามีข้าวกล่องให้ห้าสิบกล่อง
แต่คนในแคมป์เนี่ยมีสี่ร้อยกว่าคน
ผู้โพสต์เขาถามว่าแล้วมันยังไงล่ะ
แม้แต่ชีวิตตัวเองยังเลือกไม่ได้หรือ

บริหารแบบนี้ตายอย่างเดียวคนไทย
นี่เป็นตัวอย่างในหลายตัวอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
แต่ละคลิปแต่ละโพสต์ที่ได้เห็น
เห็นแล้วสะเทือนใจวันก่อน
เห็นคลิปเด็กอายุสักน่าจะสักสองสามขวบ
ต้องนอนอยู่ในห้องเช่าคนเดียว
นอนรอให้เจ้าหน้าที่มารับไปรักษา
เพราะว่าพ่อแม่ติดเชื้อด้วยกันทั้งคู่
แล้วมีเจ้าหน้าที่มารับพ่อรับแม่ไปแล้ว
ให้นอนอยู่คนเดียวในห้อง

ถ้าลูกหลานเราเล็กแบบนี้
ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้เป็นยังไง
คือเห็นคลิปแล้วก็ซึมไปเลยครับ
น่าเห็นใจแต่ละครอบครัวที่ตกอยู่ในสภาพนี้
ทีนี้ส่วนเรื่องการระบายเตียง
เกลี่ยเตียง วันนี้เขาก็ทำอะไรกันต่อล่ะครับ
ผู้ว่ากอทมเร่งขยายเตียงรับผู้ป่วย รัฐมนตรีสาธารณสุข
เล็งเพิ่มโรงงานโรงพยาบาลสนาม แล้วมาถึงประเด็นสำคัญ
ประเด็นสำคัญที่บอกว่าถ้าป่วยไม่หนักให้ไปรักษาตัวที่บ้าน
ตอนนี้ทางสพค เขากำหนดคุณสมบัติว่า
ผู้ป่วยไม่หนักที่ให้ออกไปรักษาตัวที่บ้าน
เมื่อมาอยู่โรงพยาบาลสิบวันแล้วเป็นยังไง ฟังจากคุณหมอสมศักดิ์อักษิณ
ธิบดีกรมการแพทย์ ท่านบอกว่าคนที่จะส่งกลับไปบ้านเนี่ย
ไปรักษาตัวที่บ้านต่อเนี่ยต้องทำอย่างนี้
หนึ่ง ห้ามผู้ใดมาเยี่ยมที่บ้าน สองไม่ให้เข้าใกล้หรือสัมผัส
ผู้สูงอายุหรือเด็กอย่างเด็ดขาด ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร
สามต้องแยกห้องพักของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น
หากแยกห้องไม่ได้ควรแยกบริเวณที่นอนให้ห่างจากคนอื่นให้มากที่สุด
และควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทไม่ควรนอนห้องแอร์
หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน
ห้า สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หก ล้างมือด้วยสบู่
หรือทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอลเจนอยู่บ่อยบ่อย แล้วข้อเจ็ด
แยกซักเสื้อผ้าผ้าขนหนูและเครื่องนอน
เอาเป็นว่าถ้าปฏิบัติตนตามนี้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ข้อกังวลก็คือว่า ถ้าสภาพบ้านที่พัก
สิ่งแวดล้อมในบ้าน มันไม่สามารถปฏิบัติตามนี้ได้
มันก็จะมีปัญหาในการแพร่เชื้อตามมาทันที เช่นอยู่ในห้องเช่าห้องนอน
ที่เป็นห้องในห้องเดียว ฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือ
การปล่อยตัวคนไข้สีเขียวกลับไปอยู่ที่บ้าน ควรที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจองค์ประกอบ
ของที่อยู่เสียก่อนว่าจะทำอย่างที่ว่านี้ได้ไหมสะดวกไหม
ถ้าเป็นแฟลตเป็นห้องเช่าเป็นคอนโดก็ยากที่ปฏิบัติตามกฎได้
มันก็จะกลายเป็นว่า หาทางแก้ปัญหาเตียงเต็ม
แต่กลับไปเจอปัญหาเอาเชื้อไปแพร่ใส่คนในครอบครัวตามมาอีก
มันก็เข้าตำรา ลิงแก้แห เคยเห็นไหมฮะลิงแก้แหยิ่งแก้
แหก็ยิ่งพันตัวเอง ไม่หลุด นี่คือสภาพที่น่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ